อะไรที่ไม่อยากให้อยู่ในรถตัวเองมากที่สุด

งูเงอ ตะขาบ
หรือบางคนอาจจะกลัวหนูกลัวแมงสาบ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของดอมอาจจะเป็นเส้นผมผู้หญิงกิฟต์อะไรพวกนี้
กุญแจรถกุญแจรถมาอยู่ในรถนี่แหละ
ดีมากเลยนะที่ยกตัวอย่างไปที่ดอม

แล้วถ้าจะมีรถสักคันหนึ่งที่จะมีวิญญาณอยู่มันจะอะไรล่ะ

โอ้โหบางวันส่งเสียงบางวันหมาให้เห็นก็มี
หนักสุดสัมผัสตัวเลย
เฮ้ย นี่ฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังอำเภอบางเสาธง

ไปเจอกับคุณเอ๋นี่คนนี้เป็นเจ้าของรถกู้ภัยคันนี้เลย

คุณเอ๋เนี่ยพาไปดูนะแล้วก็บอกว่านี่เป็นรถกระบะของตนเอง

ทะเบียนทะเบียนทะเบียนเผื่อใครจะอยากรู้เจ็ดหกเก้าแปดครับ
คุณเอเล่าให้ฟังปกติเขามีงานประจำทำ

ทำมาแล้วห้าปีนะที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหา
พี่เอ๋บอกก็มีเห็นวิญญาณบ้างบางครั้ง

เออพี่เอ๋บอกมาได้นะไม่เคยมีปัญหา

เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาหกธันวาคม
มีผู้หญิงอายุห้าสิบแปดปีชื่อว่ายายแดงครับ
อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับแฟนสาวนะแฟนสาวพี่เขา

ตัวเขาเองอาศัยนำร่างของยายแดงส่งกลับไปบำเพ็ญกุศลที่นครพนม
ก็มีการจุดทูปอันเชิญดวงวิญญาณขึ้นรถแล้วก็ลงจากรถ
นี่ครับสภาพตอนไปเจอศพคุณยายแดง

แต่พอจุดทูปอันเชิญวิญญาณ มันไม่ได้มีพระมาทำพิธีให้

เอออาจจะผิดหลักพิธีอะไรของเขาไม่แน่ใจ
หลังจากนั้นครับพี่เอ๋บอกเริ่มแล้วเจอวิญญาณยายแดงตามหลอกหลอน

คืนแรกหลังกลับจากส่งศพเนี่ยนะ
ขณะที่พี่เขานอนอยู่รู้สึกมีคนมาจับตัว

พี่เขาก็บ่นไปเลยบ่นไปว่า
ผมขับรถไปส่งคุณยายถึงบ้าน
แล้วขับกลับมาผมเหนื่อยผมอยากพักผ่อนยาย

นี่เราจำลองมาให้ดูว่านี่คือวิญญาณยายแดงครับแต่สีม่วง

ความรู้สึกที่เหมือนมีใครมาจับตัว

ครั้งที่สองถัดมาไม่กี่วันหลังจากวันแรก
เพื่อนมายืมรถพี่เขาไปปฏิบัติหน้าที่กู้ภัย

เหรอ

แล้วในคืนนั้นประมาณตีสามตัวเขาเองจะออกไปทำธุระ
จังหวะบรึ้นสตาร์ทรถ

เขาคิดว่าเป็นวิญญาณยายแดงแน่
แล้วครั้งที่สามเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองคุณผู้ชมฮะ
ธันวาคมตอนเขาไปออกปฏิบัติหน้าที่กู้ภัย
มาอีกแล้วโอ้นี่ผมต้องทำเสียงหายใจแล้ว

ครั้งนี้พี่เอ๋มองไปกระจกหลังเห็นเลยเต็มตา

วิญญาณยายแดงสวมชุดคอกระเช้าสีขาวนี่
มันเข้าตามหลักชุดขาวมาเลย
นุ่งผ้าถุงนั่งอยู่ซุ้มล้อฝั่งซ้าย

หันไปบอกยายแดงทำไมมาทำกับผมแบบนี้

แล้วแบบนี้ถ้าขับรถไปวิ่งเหตุ

แล้วเกิดอันตรายผมจะทำยังไงล่ะ

อย่ามาให้ผมเห็นแบบนี้อีกเลย
อยากได้อะไรยายแดงบอกนะ
เดี๋ยวผมทำบุญไป ให้ครับ โอ้ คือ พี่เขาคุยกับผียายแดงเลยอะ เออ แต่งตัวลงมาซะอย่างหล่อเลยจะไปแล้ว
เปิดประตูเอาอีกแล้วหายใจดังครับ หายใจดังก็ หันกระจกเลยนี่มันจะมีกระจก หัน หันเลยหันหาเลยก็นั่งหันหลังให้ครับ แล้วก็ เป็นตัวเลยทีนี้ก็ นั่งนั่งอยู่ เห็นไหมรถมัน ครับกระจกมองหลัง เห็นเป็นตัวเลยรอบ นั่งอยู่ท้ายรถเนี่ยนะ
จะมีซุ้มล้อ นั่งอยู่ซุ้มล้อฝั่งนู้นครับหันหลังไปหาผม

หาผมแล้วผมบอกว่าอย่ามาให้เห็นแบบนี้
คือชัดเจนเลยว่าเป็นคุณยายคนนั้นแน่ใช่เลย โอ้ย
ที่เห็นวิญญาณยายแดงนั่งอยู่ นูนอะคุณผู้ชมฮะ ซุ้มล้อคือที่มันนูนๆอยู่ในรถ
คือของข้างหลังก็เยอะหน่อยนะ อ่านี่แหละฮะ ต้องไปคุยกับลูกสาวยายแดงครับ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่คุณผู้ชม อ๋อ ค่ะ
ชื่อคุณสายชนอายุยี่สิบเอ็ดปี
บอกให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ แม่ของเธอก็คือยายแดงอยู่ที่นครพนม
จนกระทั่งสี่ห้าเดือนก่อนไปรับยายแดงซึ่งเป็นคุณแม่มาอยู่ด้วย
แต่แม่อยากจะกลับบ้านที่นครพนมถึงขั้นตรอมใจเลยนะ
ข้าวปลาไม่ยอมกินแล้วก่อนจะเสียชีวิต
ก็ไม่กินข้าวเลยสามวันครับ หลังจากท่านเสียชีวิตไป
ก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรนะอันนี้ลูกสาวก็คือนางสาวสายชนเขาบอกค่ะ
ลูกสาวมันไม่เจอไง เออ ไม่เจอไงคนที่เจอคือพี่เอ๋ไง
ส่วนวิญญาณของคุณแม่ไปสิงอยู่ที่รถกู้ภัยเนี่ย

คุณสายชนซึ่งเป็นลูกสาวบอกก็เป็นห่วงดวงวิญญาณของแม่นะ
ที่ยังวนเวียนอยู่แต่ไม่ได้ห่วงพี่เอ๋หรอก
ซึ่งหลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะไปทำบุญให้กับคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมยี่สิบเก้าธันวาคม
พี่เอ๋เจ้าของรถกู้ภัยเดี๋ยวจะขับรถมาหาหมอปลา

ว่าอย่ามาสิงที่รถกู้ภัยของพี่เขาเลย ค่ะ
ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีต่อไป
ครับเดี๋ยวรอดูโอ้งานเข้าหมอ ปลาอีกแล้ว กำลังชุมนุม

เรื่องนี้อยู่ที่ใครเจอใครไม่เจอนะเป็นความเชื่อนะครับ